ผลงานยอดเยี่ยมในเกมที่สองที่สามารถเอาชนะจอ
แดนได้ขาดลอยทำให้สถานการณ์ในเกมเจอกับฟิลิปปินส์
เราสามารถเสมอได้เพื่อเข้ารอบสุดท้ายของบอลโลก
แต่ว่าก็เป็นเกมที่หนักนะครับดังนั้นการผ่อนคลายถือว่าเป็นสิ่งสำคัญ
เพื่อให้นักเตะนั้นมีสมาธิในการฝึกซ้อมเพียงหนึ่งวันก่อนที่จะแข่งขันนะครับ
หลังจากที่เราเอาชนะจอแดนไปได้อย่างท่วมท้นถึง หก ประตูต่อหนึ่งนะครับ
ก็ทำให้ทัพชบาแก้วมีโอกาสเปิดกว้างมากขึ้น ในการไปฟุตบอลหญิงชิงแชมป์โลกสมัยที่ สอง ติดต่อกันนะครับ
และวันนี้ก็จะเป็นวันที่ซ้อมแบบสบายๆ เราไปดูบรรยากาศแบบเบาๆของพวกเธอกันครับ
เริ่มจากธนีการแดงดากองหน้าดีกรีดังแบบที่เกิดเรื่องไม่คาดฝัน
ซึ่งน้องไหมก็หาทางแก้หลายวิธี
สุดท้ายน้องไหมเอาก้างปลาที่ติดคอได้ด้วยวิธีนี้
พอไม่มีก้างขวางคอน้องไหมก็ลงซ้อมได้ตามปกติ
แถมยังออกอาการดีดอย่างที่เห็น
คนต่อมาสุธิสาสร้างไทยสงฆ์
กัปตันทีมที่โด่งดังไปทั่วโลกจากเกมชนะจอแดน
แชร์ภาพที่เธอก้มลงไปผูกเชือกรองเท้าให้หนูน้อยมาสคอต
ซึ่งแนนซี่เผยว่ากลัวน้องจะหกล้ม

กลายเป็นภาพน่ารักที่ชาวต่างชาติพากันชื่นชม

สาวสวยขี้อายรายนี้กลับกลายเป็นคนขี้เล่นซะงั้น
อยู่ดีๆหันมาเล่นจานร่อนกับณัฐการชินวงศ์
กองหลังเพื่อนร่วมทีมอย่างสนุกสนาน
เอา เอาที่น้องสบายใจก็แล้วกัน

ผู้จัดการทีมก็เผยว่านอกจากเงินอัดฉีดที่จะหามาให้ได้ถึง ยี่สิบ ล้านบาท
หากได้ไปบอลโลกสมัยที่สอง แต่น้องไหมรีบแทรกขึ้นมาว่า
แม่มุ่งมั่นแบบนี้ขอให้ได้ไปบอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันสิบเก้า ที่ฝรั่งเศสอย่างที่ตั้งใจนะ
ชัชวาล กมลไมตรีจิต ข่าวไทยรัฐทีวี รายงานจากประเทศจอร์แดน